คุณผู้ชมครับจากจับงูไปจับนกเงือกกัน

เพราะว่านกเงือกถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองสัตว์ป่าสงวน

ใครที่ครอบครองหรือว่าเลี้ยงไว้เนี่ยเขาก็เลยถือว่าผิดกฎหมายนะครับ
แต่คราวนี้ชาวบ้านที่จังหวัดบึงกาลเขาไปพบนกเงือก
ก็คิดว่าน่าจะมีคนครอบครองแล้วนำไปปล่อยนะครับ

แต่ว่าชาวบ้านก็กลัวว่านกเงือกจะได้รับอันตราย
ก็เลยไปช่วยกันจับหน่อยครับ
ที่สำคัญตัวใหญ่มากด้วย

เป็นช่วงเหตุการณ์ชุลมุนในการที่ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่นะครับ
จะร่วมกันในการช่วยเหลือนกเงือกตัวนี้
เป็นนาทีที่ชาวบ้านหวานแหเลยนะคุณ

ก็ไม่รู้จะใช้วิธีอย่างไรจับจะล่อจะหลอกจะอะไรเขาล่ะ
นี่เขาก็ไปยืนสบายนึกว่าคนอื่นมาไล่ไง

อยู่บนหลังคาบินไปบินมาแบบนี้และตัวใหญ่มากแบบนี้
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายเขา
นี่ช่วงวินาทีในการเตรียมและแหนะ
เพราะว่าเขาลงมาข้างล่างแล้ว
ก็เตรียมจับแล้วก็หวานแหไปเลยนะครับ
โดยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านโนนสวัสดิ์ตำบลนาสวรรค์
อำเภอเมืองบึงกาลคือผู้ใหญ่เนธเนธวงศ์เนี่ย

พบว่าถูกปล่อยให้บินร่อนไปมาในหมู่บ้านนานถึงสามวันแล้วนะคุณ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านพยายามไล่จับนกเงือกตัวนี้ด้วยมือเปล่า
แล้วใช้แหเป็นอุปกรณ์แต่เวียงแหจับเท่าไหร่

เพราะว่านกเงือกบินสลับไปมาระหว่างต้นไม้หลังคาบ้าน
สุดท้ายได้ใช้ตะข่ายซึ่งเป็นตะข่ายที่ชาวบ้านใช้จับนกกระจิบ
ล้อมบ้านที่นกเงือกเข้าไปจับคือล้อมทั้งบ้านเลยนะฮะ
จากนั้นได้ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปด้านหลังไล่นกเงือก
ให้บินมาชนตะข่ายจึงสามารถจับได้ตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่านกเงือกตัวนี้เป็นนกเงือกกรามช้าง

เนื่องจากไม่ได้กินอาหารมาหลายวันจึงผอมโซความยาวประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร
ว่ามีคนนำมาเลี้ยงแต่เล็กนะครับ
แต่พอเห็นข่าวการเอาผิดผู้เลี้ยงเกรงจะมีความผิดด้วย
ช่วงนี้ไงข่าวดังนะนะครับ
นำไปปล่อยทิ้งไว้ในป่าสวนยางพารา
ซึ่งก็เลยมีคนแจ้งว่ายังมีนกอีกตัวที่เป็นคู่กัน

ใช่แล้วคู่เขาไปไหนทำไมเขามาคนเดียว
ใช่ถ้าเขาพลัดคู่กันนะเขาเสียใจ
นกเงือกเหมือนว่าเรามีความเชื่อว่าเขาคู่กัน
ถ้าตัวใดตัวหนึ่งจากไปอีกตัวจะตรอมใจตายนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะไปตามจับอีกตัว
ซึ่งเป็นคู่กันซึ่งบินอยู่ในหมู่บ้าน
เขตอำเภอเมืองบึงกาลเพื่อจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ได้ฝากเตือนผู้ครอบครองหากกลัวความผิด
ขอเถอะขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปรับหรือว่านำมาส่งหน่อย
อย่าปล่อยนกให้ไปหากินเองแล้วก็อย่าปล่อยทิ้งแบบนี้
เพราะว่าเขาคุ้นเคยกับการที่คนให้อาหารเขาถูกต้องไหมฮะ
การหากินเองจึงเป็นสิ่งที่ลำบากสำหรับสัตว์ที่เคยมีคนเลี้ยงไว้
และโดยเฉพาะนกเงือกนกสัตว์ป่าคุ้มครอง
และที่สำคัญใกล้จะสูญพันธุ์หายากตัวใหญ่ๆแบบนี้ยิ่งหายากนะ อยาก

เจอคู่เขาเร็วเราจะนำเสนอข่าวเลยนะครับ ค่ะ